เรื่องราวบนท้องถนนค่ะเราเล่าข่าวคนหัวร้อนบนท้องถนนเยอะมากนะคะ

เหตุการณ์นี้คุณผู้ชมอาจจะเห็นบ้างแล้วแหละก็แชร์กันในโลกออนไลน์เยอะ

เขาก็ขี่กันมาเลยมาปาดหน้ายาริสคันหนึ่งปาดหน้าปุ๊บลงไปด่า
ด่าด่าอ้าวผิดคันคนละคันด่าผิดคันผิดคน

อะไรพี่ อะไรอะ คุณขับรถอะไรแบบเนี้ยฮะขอโทษสักคำยังไม่มี
ผมไม่ทำอะไรเลยนะพี่ คุณอยู่ซ้าย คุณจะเลี้ยว
ขวาได้ไง คุณทำไมไม่ชิดขวา ผมไม่ได้เลี้ยวนะพี่ ฮะ มึงจะกลับรถอะ หนูไม่ได้กลับค่ะ หนูขี่มาทางตรง ทางตรงค่ะ ยังไงตรงนี้
หนูมาจากขอนแก่นค่ะ ใช่

เข้าผมก็เข้าไง
มาจากขอนแก่นจริงค่ะ จริงพี่ ใช่พวกหนู
ไม่ได้กลับรถ ผมไม่ได้ตีไฟเลี้ยวเลยเลยนะ ใช่น้องขับมาปกติ มาครับ ไม่

นี่เหรอ ใช่

ผมขอโทษ ไม่ผมก็ กลับรถ ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร แต่ว่าน้องแค่ตกใจเฉย

จบลงด้วยการขอโทษขอโพยกัน

ผิดคันค่ะด่าผิดคันค่ะ

คือเรื่องนี้ฝั่งเก่งยาริสเขาเอามาโพสต์เฟซบุ๊ก

จำรถที่ไปชนเพื่อนตัวเองผิดคัน

บิ๊กไบท์มากันเลยสองสำคัญมาปาดหน้าเขา

ทีมข่าวของเราก็เลยถามเรื่องที่เกิดขึ้นค่ะ
นางสาวพิลาวันอายุสามสิบเอ็ดปีเป็นชาวกาลสิน

บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้น ยี่สิบสาม ตุลาคมก็คือเมื่อวานนี้นะคะ
ถนนสายกาลสินยางตลาด

เธอมาจากขอนแก่นมากับแฟน

ก็พยายามชี้แจงกับกลุ่มบิ๊กไบท์ตามที่เห็นในคลิปนั่นแหละ

เพราะว่าทางฝั่งพี่บิ๊กไบท์ก็ด่าแบบ

บอกว่าจริงแล้วก่อนหน้าที่จะเห็นคลิปนี้
มีการขี่ประกบชี้หน้าด่ามาตลอดทางนะ

คือตรงคลิปเนี่ยเห็นว่ารถเธอจอดแล้ว
แต่ก่อนหน้าที่จอดมันก็มีเหตุการณ์ต่อเนื่องมาด้วยนะคะ
ตัวคนขับยาริสค่ะนายอนันต์อายุสามสิบ
เขาก็ใจเย็นนะคะตอบแบบใจเย็นเลยอะ

กลัวมากเลยไอ้หัวร้อนแล้วปะทะกันทำร้ายร่างกายกัน
หรือว่าแก๊งตบทรงตบทรัพย์คมคู่อะไรแบบนี้
ดูข่าวเยอะเพื่อความไม่ประมาท
นิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวเลยพูดดีไม่ใช้
อารมณ์แต่ใจเย็นจริง อืม ใจเย็นมากนะ
เขาบอกว่ารถยาริสยูเทิร์นมาจาก ยูเทิร์นกลับมา
เพื่อจะกลับมาทางกาลสินนะครับแล้วไปปาดหน้าเขา
เพราะยาริสอยู่เลนซ้ายจะมายูเทิร์นที่เลนขวา
ก็เลยมาปาดหน้าเขา แล้วเขายูเทิร์นกลับมาทางกาฬสินธุ์
ทีนี้รถผมก็ขี่มาทางกรสินพอดี
เขาก็เลยจำแต่ว่ายี่ห้อรถยาริส
สีเขาไม่ได้พูดครับเขาก็เลยอึ้ง

แฟนเขาก็ยืนยันใช่ป่ะเป็นรถยาริส
ทีนี้เขาก็เลยว่าช่วงนั้นน่ะ
มันก็มีรถยาริสผมคันเดียวจริงที่อยู่ตอนช่วงนั้น
แค่โพสต์เพื่อเตือนคนว่าเวลาแบบมีอะไรให้ใจเย็นก่อนนะคะ
อย่าเพิ่งแบบถามก่อนอย่าเพิ่งแบบใส่อารมณ์ลงไปด่าอะไรอย่างนี้
พอถ้าเราแบบด่าไปแล้วมันเอากลับคืนมาไม่ได้อะพี่
ถ้าสมมุติว่าถ้ามันไม่ใช่พวกหนูสองคนล่ะ
เป็นคนที่เขามีอาวุธล่ะ คนนั้นเขาจะไม่ ตายไปก่อนล่ะคะ
จริงค่ะน้องผู้หญิงพูดถูกเลยนะคะ
คือต้องระวังนะคะคือทางฝั่งรถยาริสที่เอามาโพสต์
บอกว่าไม่ได้ติดใจอะไรจริงแค่ต้องการจะเตือน
ว่าคนใช้รถใช้ถนนต้องใจเย็นค่อยพูด

ใช่แน่เฉียวแล้วหนีอย่างนี้
อันนั้นอีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมแต่ก็ไม่ได้หมายความว่า
จะลงไปแล้วก็จะบวกใส่กันอย่างเดียวเลยนะฮะ
ต้องใจเย็นต้องใจเย็น แต่อันนี้คือผิดคันด้วย
ทีนี้ไปกันใหญ่เลยนะทุกผู้ชมครับ